คือแม้แต่นายกเนี่ยผมก็ไม่เคย ไม่ไม่ไม่เคยใฝ่ฝันและไม่เคยคิด
เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยยุ่งกับการเมือง
เขาเพิ่งรัฐประหารมา แล้วผมก็เป็นคนไม่ชอบรัฐประหารอยู่แล้วทหารมาเชิญผม ใช่
จะเป็นเพราะทหารส่วนหนึ่งเขาเขาเขารู้ตัวว่าการทำรัฐประหารเขาทำได้
แต่การที่จะมาให้เป็นรัฐบาล บริหารงานราชการแผ่นดิน
มันเป็นคนละเกมกับกับการ การรัฐประหาร ใช่ใช่
วันนี้นะครับให้คะแนนรัฐบาลที่อยู่มา แปด ปีแล้ว อย่างที่เขาเขา

ยินดีต้อนรับสู่รายการนะครับท่านอาจารย์สวัสดีนะครับ
เรียกว่าคุณอนันต์ ก็ได้ครับ คุณอนันต์อ่า
ไม่ชอบให้ใครเรียกว่าท่านอนันต์เหรอครับ ไม่ชอบครับ

แล้วก็มันก็คำคุณก็ดีอยู่แล้วนี่

วันนี้อายุ เก้าสิบ ปีแล้ว

ครับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดไหมครับ

ผมโชคดีผมเป็นคนสบายใจตลอดชีวิตนะ

ไม่ว่าจะการงานจะเป็นอย่างไร
ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้น
ที่ทำให้ผมต้องต้องเสียหน้า
หรือผิดหวังหรือล้มเหลวหรือเป็นผลสำเร็จ
มันก็ก็ผมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชีวิตประจำวันนะ ครับ

เป็นชีวิตที่ หลายสิ่งหลายอย่างได้มาโดยที่ผมไม่ได้แสวงหา
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าประหลาดใจเหมือนกัน ค่ะ
อย่างตอนที่จะส่งผมไปเป็นทูตที่วอชิงตัน
ตอนคุณชาติรัฐมนตรีชาติชายจะให้มาเป็นปลัด
คือแม้แต่นายกเนี่ยผมก็ไม่เคย ไม่ไม่ไม่เคยใฝ่ฝันและไม่เคยคิด
เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยยุ่งกับการเมือง
แล้วก็ไม่ติดตามเรื่องการเมืองเท่าไหร่นะ
ก่อนหน้านั้น สี่ห้า ปีก่อนหน้านั้นก็มี เชิญผมไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเลย
ตอบขอบคุณแล้วก็ขอขอไม่รับ
เพราะว่าไม่ผมไม่ไม่ไม่เคยคิดจะเข้าไปยุ่งเรื่องการเมืองเลย ค่ะ
แต่วันดีคืนดีก็มาเป็นนายกสองครั้ง
อะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่
มันจะเป็นฟ้าลิขิตหรือจะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่ ครับ
แต่มันรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าผมไม่ได้แสวงหา
อย่าว่าอย่าว่าแต่ไม่ฝันถึงเลยไม่เคยคิดไม่เคยอยู่ในหัวเลยเรื่องเรื่อง
เรื่องการเข้าไปอยู่ในรัฐบาล
หรือการเข้าหรือการไปเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เคยอยู่ในหัวเลย
ค่ะ ตัดสินใจยากไหมครับตอน
ตอนตัดสินใจว่าต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
จะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าไม่ยากก็ไม่ยาก

เอ๊ะ อยู่ดีๆเขามาเชิญเรา แล้วเราก็ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีเลย
เพราะฉะนั้นหน้าที่นายกรัฐมนตรีมันอะไรบ้างนะ
และสองก็คือว่า เขาเพิ่งรัฐประหารมา ใช่
แล้วผมก็เป็นคนไม่ชอบรัฐประหารอยู่แล้วแล้วก็ แล้ว
ก็มีทหารมาเชิญผม
ผมก็นั่งวิเคราะห์ส่วนตัวว่าในการที่เขามาเชิญเนี่ย

ก็คงคงจะเป็นเพราะทหารส่วนหนึ่ง
เขาเขารู้ตัวว่า ว่าการทำรัฐประหารเขาทำได้
ในการที่จะมาให้เป็นรัฐบาล บริหารงานราชการแผ่นดินเนี่ย
มันเป็นคนละเกมกับกับการ การรัฐประหาร ใช่ใช่ ครับ

เมื่อเขาไม่ถนัดแล้วเขาคงจะมาหาคนอื่นที่เป็น

ผมบอกนี่คุณรู้ไหมแต่ก่อนนั้นพวกทหารคุณเองเนี่ย
กล่าวหาผมผมว่าผมเป็นคอมมิวนิสต์ ใช่ไหม อืม
เขาบอกพี่พี่รู้รู้แต่เรื่องนั้นมันคนละนานมาแล้ว
มันคนทหารคนละกลุ่มแล้ว

โดยอำนาจอย่างจริงๆอำนาจแต่งตั้งนายกยังอยู่ที่ทหารอยู่นะ

เราเข้าไปเขาไม่ชอบเราไปขัดเขา เขาปลดเราได้
ไอ้ปลดผมไม่กลัว แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ย
เราจะต้องเข้าไปในลักษณะที่สง่างามหน่อยคือ เราเ ใช่

เราเข้ามานี่เราไม่มาเป็นลูกน้องนะ

อย่ามาสั่งนะ เนี่ยผมมีความคิดอย่างนี้งี้ ผมเป็นคนตรงไปตรงมา
มีอะไรถ้าเผื่อผมพูดไปแล้วหรือทำไปแล้ว หรือกำลังจะทำไม่เห็นด้วยก็

ผมก็ยินดีจะไปอธิบาย แต่พอบอกหลังจากอธิบายแล้ว
ถ้าผู้คุณเข้าใจและเห็นด้วยก็ดีไป

แต่ถ้าคุณยังไม่ไม่เข้าใจและไม่เห็นด้วย อำนาจอยู่ที่ผมนะ
แล้วผมบอกถ้าผมก็ไปเนี่ยคุณต้องเลิกเลิกกฎอัยการศึก

คุณต้องปล่อยคุณรัฐมนตรีชาติชาย
เป็นข้อเสนอที่แบบ ชอบ

แต่เราไม่ได้บอกว่าต้องทำวันนั้นวันนี้นะ
เราก็อยากให้เขาทำเร็วบอกขอให้เร็วที่สุด
ตอนผมก็เข้าไปเป็นนายกเนี่ย

เอ๊ะ นายอนันต์นี่
เข้ามาเป็นนายกโดยไม่มีความชอบธรรม
พอเข้ามาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ่านระบบการเลือกตั้ง

แต่เข้ามาโดยเรื่องรัฐประหาร

ผมก็บอกบอกว่าผมรับผมรับนะ
ผมเข้ามาโดยไม่มีความชอบธรรม
แต่อันนี้เป็นสิ่งที่มันมัน ผมควบคุมไม่ได้

ผมก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้เรื่องว่ามีรัฐประหาร

แล้วผมก็ไม่ได้ไปจ้างให้เขามาเชิญผม

แต่เมื่อเขามาเชิญผมแล้วเนี่ย ครับ
ผมเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้ไง
แต่ผมก็ให้คำพูดบอกว่า
สิ่งที่คุณควรจะ ทำต่อไปคือว่าไม่ใช่ถามว่าผมเนี่ยมาด้วยความชอบธรรมหรือไม่
ผมตอบแล้วว่าผมไม่มีความชอบธรรมที่มา
แต่ตั้งแต่วันนี้ผมทำอะไรผมมีนโยบายอะไรผมมีมาตรการอะไร

คุณต้องมาถามตอนนั้น อ่า

จากการพูดจาอย่างนี้จากการ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ไม่แสดงอารมณ์นะ

ชักจะเริ่มว่าเออคนคนนี้นี่พูดอะไร เชื่อได้ เชื่อถือได้ ค่ะ
แล้วต่อไปก็เออไอ้คนคนนี้นี่ รู้สึกจะไว้วางใจได้
ถัดไปก็เออไอ้คนคนนี้นี่ มันก็ดีนะ

ถึงระดับถึงระดับสุดท้ายเนี่ย ซึ่งเป็นเป้าหมายของผม คือเขามีศรัทธาในตัวเรา

เขาชอบเรา ความศรัทธามันเกิดขึ้น

นี่ถ้าเกิดคุณทำให้คนมีศรัทธากับคุณเนี่ย อะไรในข้างหน้าคุณผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยเขาจะไม่ ไม่มาประหัตประหารเราแต่
สิ่งที่สำคัญที่สุดในในในการเป็นนายกเนี่ย คุณต้องมีความสามารถที่จะอธิบายอะไรให้คนเข้าใจ
แต่ผมพูดกับประชาชนตลอดและอันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นการวางแผนในในในใจผม
แต่เพื่อจะให้เขาเชื่อเราไว้ใจเราเนี่ย เราจะต้องให้เห็นว่า เราไม่ทำตัวเราสูงกว่าเขา
เราไม่ทำตัวเราใหญ่กว่าเขา เราทำตัวเราเป็นลูกจ้างเขาอะ เราไม่ใช่นายนะ อ่า ค่ะอ่า อ่า
เพราะเมื่อไหร่คุณหลงว่าคุณเป็นนายนะ คุณก็จบแล้ว ประชาชนก็ไม่รับแล้วยิ่ง
ยิ่งปัจจุบันนี้ยิ่งคุณทำตามตัวเป็นนายนะเสร็จ เลย ใช่ไหม ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นผมผมพูดแต่เนิ่นๆเลยผมบอกว่าเนี่ยผม เข้ามาเนี่ยมันไม่มีความชอบธรรม ค่ะ
แต่ผมจะทำทุกอย่างเนี่ย ให้มันถูก ตามครรลองประชาธิปไตยและให้มันมีความชอบธรรม ค่ะ
พูดถึงความโปร่งใสไง ความรับผิด ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้ และ อิสรภาพในการออกความเห็น ในการเขียนในการ
สมัยผมไม่มีการจับกลุ่มนะไม่มีการฟ้องด้วย

ค่ะ เสรีภาพในการชุมชุมชุมนุม อะไรต่างๆเหล่านี้

ผมมีอะไรผมจะ เล่าสู่กันฟัง
ค่ะ เพราะผมถือว่าในหลักการประชาธิปไตยเนี่ย
ต้องฟังความเห็นของประชาชน

คุณจะต้องดูแลผลประโยชน์ของผู้ส่วนน้อยด้วย
ผู้นำที่ไม่มีจุดเด่นในการสื่อสาร

น้อยคนนะ ที่ถ้าเผื่อไม่ไม่มีความสามารถในการสื่อนี่นะน้อยคนที่จะอยู่ได้นาน ใช่
มันต้องมีอย่างอื่นมามาทดแทนกันแหละ
คุณอนันต์เคยยกตัวอย่างฮิตเลอร์ก็สื่อสารได้ยอดเยี่ยมมาก โอ้
ใช่ แม้แต่ทรัมป์เนี่ยสื่อสารเก่งนะ แต่เขาสื่อสารกับเฉพาะ กลุ่มเขา ครับ ใช่ กลุ่มของเขา ครับ
แต่เขาไม่สามารถสื่อสารกับคนทั่วไป แต่ความสามารถในการสื่อสารต้องสื่อสามารถสื่อสารได้กับทุกส่วนของสังคม อ่า ค่ะ
คนรวยคนจนคนไร้โอกาสคน นักธุรกิจข้าราชการต่างๆมันไปไปแบ่งส่วนไม่ได้ ค่ะ
แล้วแล้วการสื่อสารนี่ผมว่ามันเป็น มันเป็นศิลปะอันหนึ่งนะ ศิลปะ ใช่
คุณนันเคยให้สัมภาษณ์ว่าสื่อสารประชาชนก็แบบหนึ่ง สื่อสารทหารก็แบบหนึ่ง สื่อสารกับนักธุรกิจก็แบบหนึ่ง
แต่มันก็มีหลักการหลายอย่างที่ที่มันต้องใช้ด้วยกัน
คือหนึ่งจะไปสื่อสารยังไงอย่าไปทำให้เขาโกรธ อย่าไปทำให้เขาเกลียด อย่าไปทำให้เขาชังอ๋อ
นะเหมือนกับคุณกับผมอะ
ของธรรมดาอันนี้เป็นมัน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆวัน ค่ะ
เรากับเมียเราเรากับลูกเรา เรากับ คนในบ้านเรากับเพื่อนเรากับญาติ ใช่ใช่ใช่
ถามว่าในการคุยกันความเห็นจะต้องตรงกันไหมไม่ ไม่จำเป็นเลย ใช่
จะต้องทะเลาะกันไหมไม่ จำเป็น ถกเถียงกันไหมถก เถียง อาไม่ ใช่ ถก เถียงใช่
แล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมว่า
มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ทุกคน ทำได้หรือมันอยู่ในนิสัยของ ของ ทุกคนนะ อืม อืมอืมครับ
อย่างอย่างสมัยแม้แต่ผมเองนิสัยผมก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พยายามปรับตัวเอง
สมัยผมอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า เนี่ยผมค่อนข้างจะ รุนแรง ใจร้อน
มีอะไรอยากมีอะไรจะต้องทำต้องทำให้ทันใจเลย
พอผมโตขึ้นผมก็เรียนมาว่าเอ๊ะมันไม่มันไม่ดีเสมอไปนะ ค่ะ
การจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ ไม่ใช่เรื่องของคิดดีทำดีอย่างเดียวนะ
มันเกี่ยวกับโอกาสกับเวลา จังหวะเวลาด้วย อ๋ อ
การเป็นนายกเป็นโอกาสผม จังหวะเวลาถูกต้องไหมผมไม่รู้การพิสูจน์ทีหลังว่ามันถูกต้องไหม ครับ
งั้นหลายครั้งหลายคราวเนี่ยในชีวิตส่วนตัวเนี่ย แม้แต่ชีวิตของประเทศเนี่ย
มันมีโอกาสเยอะ แล้วเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่ พลาดโอกาสมากที่สุดนะ ใช่
ประเทศไทยเป็นประเทศที่พลาดโอกาสมากที่สุดครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งปัจจุบันใช่ไหมครับคุณอนันต์

ทางออกของคนที่ที่มีประสบการณ์เป็นนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัยนะครับหลายคนอยากฟัง
คำถามก็คือหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พ้นข้อหาเรื่องเกี่ยวกับดำรงตำแหน่ง แปด ปีหรือไม่อย่างไร

ผมเนี่ย หลายครั้งหลายคราวไม่ค่อยไม่ค่อยชอบพูดเรื่องการเมืองนะ ค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งผมคิดว่าผม มีประสบการณ์หรือมีความรู้เรื่องการเมือง แบบไทยๆเนี่ยผมมีไม่มากพอ
แต่ผมมองเนี่ยแล้วผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายที่จะมาเถียงเรื่องกฎหมาย
แต่ผมว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยนะคนเดินตามถนนเนี่ย
เขาอาจจะมองอาจจะมองไปในทางที่ ไม่ตรงกับ คำพิพากษาได้ ค่ะ
ตอนที่คุณประยุทธ์ท่านเข้ามารับเป็นตำแหน่งนายกเนี่ย
ตอนเข้ามาก็ไม่ไม่ได้มีการคัดค้านอะไรกันเท่าไหร่ เข้ามาตามครรลองของ รัฐธรรมนูญ ใช่
แล้วตั้งแต่วันแรกเนี่ย คนส่วนใหญ่คนส่วนมากทุกคนก็เลยท่านนายก
ท่านนายกประยุทธ์ท่านนายกอย่างนั้น แล้วคุณประยุทธ์ก็มาทำงานนะเป็นนายกจริงๆ ใช่
มาบริหารงานราชการแผ่นดินดูแลเรื่องกฎหมายอะไร
ต่างๆเพราะฉะนั้นด้านหนึ่งคือประชาชน เกือบทั้งหมดยอมรับว่านี่คือนายก
ก็เป็นนายกมาตั้งแต่วันนั้นนี่ อันนี้เป็นเรื่องนี่เรื่องที่คุณถามผมว่า ใช่ ครับ
แต่ถามว่าต่อไปจะเป็นยังไงผมว่ามันผมว่ามันคงจะมีความยุ่งยากมากขึ้นนะ

หมายถึงบ้านเมืองหรือตัวนายกรัฐมนตรีเองนะครับ
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบวิจารณ์เรื่องของเรื่องของคนนะ แต่ผมคิดว่าบ้านเมืองจะยุ่งมากขึ้น ค่ะ
หลายคนก็เสนอนะครับว่ายุบสภาเลือกตั้งเลือกตั้งมันก็คือทางออกไหมครับสำหรับคุณอนันต์
ผมว่าจะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งคุณต้อง เลิกไอ้เรื่องการแต่งตั้งสว
ให้มีอำนาจเลือกเลือกนายกได้ สองร้อยห้าสิบเสียง
คือปัญหาของเมืองไทยเนี่ยนะมันเป็นปัญหามันคุณจะบอกมันมันมีปัญหาเยอะแยะนะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาโครงสร้าง ที่เกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ระหว่าง ราชการหรือการเมืองกับประชาชนเนี่ย
มันไม่สมดุลมาตั้งแต่แรก ใช่ไหม ใช่ ใช่
อย่างที่เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่องว่าการเป็นนายกับเป็นลูกจ้างอะ
เราต้องทำตัวเราเป็นลูกจ้าง
แต่อันนี้พูดได้หลายหลายครั้งหลายคราวคนชอบพูดบอกโอ้
เป็นนายกก็ดีเป็นรัฐมนตรีก็ดีเป็นพระท่านหนุนพระท่านนี่
ทุกอย่างสวมหัวโขน สวมหัวโขนทั้งนั้น ครับ
ก็เธอบอกก็บอกว่าเขาเขารู้ตัวว่าเขาสวมหัวโขนเนี่ย
ก็ทำไมเมื่อเขาออกไปแล้วนี่เขายังสวมหัวโขนต่อไปอะ

เมื่อคุณออกจากตำแหน่งแล้วคุณก็ ทิ้งหัวโขนไว้ที่ที่ที่ตำแหน่งสิ
ผมผมเป็นคนสนุกกับตัวผมเองนะ
ผมชอบตั้งคำถามแปลกๆแล้วพยายามหาคำตอบ
แล้วคำตอบมันก็อาจจะออกมาแปลกๆ
แต่บางครั้งมันก็เป็นคำตอบที่มันสะท้อนความจริงของของสังคมไทย ค่ะ
ในฐานะที่เป็นคุณอนันต์นะครับไม่ใช่อดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย
ณวันนี้นะครับ ให้คะแนนรัฐบาลที่อยู่มา แปด ปีแล้ว
อย่างที่เขาเขาคิดกันนะครับแปดปีแล้วให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีครับ

ไม่ใช่ ไม่ตอบคำถามนี้
ผมตกใจนะเนี่ย ไม่ให้เลยเหรอฮะ?
ไม่ใช่ คุณพยายพยายามอย่า

ในฐานะประชาชนไงฮะเผื่อเขาจะได้ติเพื่อก่อครับคุณอนันต์ได้ไหม
ถ้าผมคิดแบบนี้ ถามด้วยความเคารพเขา
เขามีคนติมากมายแล้ว
มันอยู่ที่ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าไม่อยู่เท่านั้น

เพราะผมไม่รู้ผมเสียงเดียวมันไม่ไม่มีประโยชน์อะไร

แล้วถ้าผมไปพูดอะไรแล้วคนก็จะตีความเป็นเรื่องการเมืองไปหมดไง
นี่นายอนันต์แก่แล้วยัง
หนึ่งยังเสือกหรือสองยังอยากเป็นนายกอีกนะมันมี

ไม่เคยคิดแต่คนจะว่าผมได้ไง อ๋อ
ไอ้นี่มันเป็นนายเคยมาเป็นนายก ส้มส้มส้มหล่น นะ อ๋อส้ม โลน
เก้าสิบยังอยากเป็นอีกมันมี นั้น อ๋อเหรอฮะ
ผมผมถึงไม่วิจารณ์เรื่องการเมืองเลย
อันนี้เป็นสิ่งอันหนึ่งที่ที่เราจะต้องเรียนรู้
ผมพูดมาตั้งแต่นู้นเลยคุณอาจจะจำได้ไม่จำไม่ได้เพราะอันนั้นสามไม่มี
วันนี้ก็ยังยืนยันอนันต์สามไม่มี ไม่มี
คนถามว่าทำไมไม่ออกมาช่วยบ้านเมือง
คุณอนันต์บอกว่ารักครอบครัวรักตัวเองมากกว่าบ้านเมือง
เป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วก็ ไม่รู้จะช่วยยังไง
คนที่จะช่วยได้ก็คือต้องประชาชนต้องช่วยตัวเองสิ
คนที่จะช่วยคือต้องมีอำนาจ
ประชาชนที่รวมกลุ่มกันก็มีก็มีอำนาจ
ผมคนดินแดงอนันต์แล้วผมไม่เคยคิด
คนไทยเราบอกว่าเราพุทธศาสนา
เป็นพุทธมามกะแต่ ไม่ไม่ค่อยเข้าใจ
ในหลักการของของพุทธธรรมเลย

แน่นแฟนมากกว่าตอนหนุ่มสาว
เพราะอันนี้เป็นความรักไม่ไม่ใช่เรื่องความรักทางกายภาพนะ

มันเป็นความรักของความสนิทสนม

ร่วมทุกข์ร่วมสุขมา หกสิบหก ปี
มันความสัมพันธ์ตอนตอนแก่เนี่ย มันลึกซึ้งมาก ค่ะ
ไม่ได้เกิดจากว่าผมเป็นห่วงตัวผม

คนเราเนี่ยมันต้องมันต้องต้องเกิดความรู้สึกด้วยความจริงใจว่า
มันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะไป